คุณพิงกี้ก็อยู่ในเรือนจำแล้วแต่ทีนี้ฮะ
ทางเจ้าหน้าที่กำลังออกหมายเรียกผู้ต้องหาล็อตสิบหกคน
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบห้า กันยายน
สองในสิบหกแล้วก็เป็นสองในสี่กลุ่มแรก เนี่ย นี่ไง
คือมันมีหลักฐานชัดมากเลยว่าเงินเข้าไม่ต่ำกว่าสิบล้าน
มันกลายเป็นประเด็นนะครับเพราะว่าทางด้านของอ่า
ผอกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบร้อยตำรวจเอกวิศนุฉิมตระกูล
เปิดเผยภายหลังการประชุมว่ามีมติเรียกสี่คนจากล็อตสิบหกคน
นาฬิกาที่กองคดีการเงินนอกระบบนะฮะ
ส่วนอีกสองคนเป็นประชาชนทั่วไปแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้บริหาร
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นประเด็นนะฮะเพราะว่ามีการเปิดเผยออกมานะครับว่า
สิ่งสำคัญที่มั่นใจได้ว่ามีความเกี่ยวข้อง
นั่นก็คือการตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่านี่คุณ
เส้นทางการเงินมันชัดเจนพบว่ามีเงินเข้าหลักหลายล้านไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
กลายเป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกันไปหมดแต่ทีนี้ออกหมายเรียก
ก็ต้องนำมาสอบปากคำถูกต้องไหมก็ต้องดูว่า
ข้อมูลจากการสอบปากคำมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ
ทีนี้มีความคิดเห็นของทนายเดชาโพสต์คลิปทางเพจทนายคลายทุกข์
เป็นลักษณะตัวการร่วมโอกาสได้รับการประกันตัวก็มีน้อยมาก

ตั้งแต่ตอนที่อายการให้คำแนะนำมาช่วงแรกแล้ว
เกี่ยวกับการที่ต้องเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
พร้อมเตรียมตัวเข้าชี้แจงรายละเอียดให้ฟังถึงข้อเท็จจริงทั้งหมด

และยังยืนยันว่าทั้งคู่ยังอยู่เมืองไทย

ก็มีการโพสต์รูปลูกของตัวเองนะ
โพสต์ภาพลูกชายของตัวเองใช่ไหม
ลูกสาว ลูกสาวใช่ไหม
แต่ไม่มีแคปชั่นไม่มีข้อความอะไรนะฮะ

ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่ต้องติดตามดูนะ

สองคนจะไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกหรือไม่อย่างไรนะฮะ